อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะที่ฉะเชิงเซาค่ะคนร้ายตั้งใจดักยิงอรินะคะ
แต่ว่าโชคไม่ดีเลยอาริขี่รถมากับภรรยาท้องแก่หกเดือน
สุดท้ายลั่นไกลไปกระสุนไม่ได้เข้าอริเลยนะคะเข้าภรรยาที่ท้องหกเดือนเต็มเต็มอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศูนย์บางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ล่าสุดคนก่อเหตุมอบตัวแล้ว สาเหตุครั้งนี้เกิดจากอะไรติดตามจากรายงานค่ะ
ตำรวจสภ.บางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรารุดตรวจสอบเหตุไล่ยิงกันมีผู้บาดเจ็บสาหัส
หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทราศูนย์บางคล้า หมู่ที่ สี่ ตำบลหัวไทรอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่เกิดเหตุเจอนายปิยพงษ์พุกศรอายุ สามสิบห้า ปีผู้เสียหาย
และเกือบเป็นเหยื่อกระสุนยืนรอให้การพาชี้จุดอยู่ด้วยความตื่นตระหนก
ละลำละลักเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังว่า
ทะเบียนกไก่ท้อถุงแปดศูนย์ห้าเก้าฉะเชิงเทรา
มาพร้อมกับนางสาวกนกวันนากรอายุสามสิบห้าปี
แฟนสาวที่ตั้งคันได้หกเดือน
กำลังจะไปส่งแฟนที่บ้านในอำเภอราชสาร
พอมาถึงถนนหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์
ได้เจอกับนายสันติสุขใจฮวบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ทะเบียนกไก่ท้อถุงสามเจ็ดสี่สะแก้ว

ทันทีที่ตนกับแฟนขับรถจักรยานยนต์ผ่านมา
นายสันติสุขได้ชักปืนยิงใส่ทันที

ตนจึงรีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนีมาตามเส้นทาง
หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏ
จนมาเจอเขตอำเภอราชสาร
ผู้ก่อเหตุขับไล่ตามมาติดติด

จนไปโดนแฟนสาวของตนที่ตั้งท้องหกเดือน
คมกระสุนเจาะเข้าบริเวณชายโครงได้รับบาดเจ็บ
ก่อนคนร้ายจะขับรถหลบหนีไป
ตำรวจจึงบันทึกปากคำพร้อมเก็บรวบรวมหลักฐานไว้

เล่าว่าได้ยินเสียงปืน สี่ถึงห้า นัด
จากนั้นเห็นนายปียพงศ์และแฟนสาว

จึงรีบพาแฟนของนายปียพงศ์
ที่กำลังตั้งท้องส่งโรงพยาบาล กำลังยืนกินกาแฟอยู่ ได้ยินเสียงปืน เราก็ก้มดูเฮ้ย
ไม่ทันข้ามวันตำรวจก็ปิดคดี

นายสันติสุขใจฮวบคนร้ายติดต่อมอบตัว

คู่กรณีเคยข่มขืนแฟน
และย้ำว่าไม่ตั้งใจยิงผู้หญิง

เรื่องส่วนตัวทำให้คนไม่รู้อีโนอีเน่ต้องรับกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน